แต่ทีนี้ถ้าเกิดมีวันโหวตนายกเกิดขึ้น

หลังจากเพื่อไทยเขาฉีกข้ามคั่วไปเนี่ยนะฮะ ค่ะ

แล้วก้าวไกลจะโหวตนายกรัฐมนตรีให้กับพักเพื่อไทยไหม
ถ้าไปจับคั่วรัฐบาลใหม่นะครับ
มติออกมานี่คุณชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขา
ที่การพักบอกสสพักก้าวไกลหนึ่งร้อยห้าสิบคน

ไม่โหวตให้คันดิเดตนายกมนตรีของภักดิ์เพื่อไทยนะครับ
แต่ไม่ได้ลงรายละเอียดว่าจะงดออกเสียงหรือไม่เห็นชอบ
แต่ก็จะมีค่าเท่ากันใช่ไหมถ้างดออกเสียงก็ไม่ได้เสียง
เพราะว่าเห็นชอบเท่านั้นนะฮะสามร้อยเจ็ดสิบห้าเสียงขึ้นไปนะครับ
แต่เหมือนกับว่าอารมณ์ความ รุนแรง อะไรอย่างนี้ละมั้ง การทั้งสอง
อารมณ์ว่าแบบถึงขั้นงดออกเสียงหรือแบบระดับแบบไม่เห็นชอบเลเวล
ต้องไปรอดูว่าวันใกล้วันโหวตของเขาเนี่ย
ก้าวไกลเขาจะมีมติเพิ่มไหมอย่างเช่นว่าพักเราจะไม่เห็นชอบ
หรือพักเราจะงดออกเสียงนี่นะฮะ
แต่วันนี้พักก้าวไกลเนี่ยบอกว่ามีเหตุผลอยู่สามข้อนะครับ
ในการที่จะไม่ยกมือโหวตนะฮะให้กับแคนดิเดตนายมนตรีของพักเพื่อไทยเนี่ยนะครับ
เดี๋ยวลองฟังคุณชัยธวัฒน์ก่อนกันแล้วกันนะฮะ สรุปว่าที่ประชุมสสของพรรคก้าวไกลมีมติ นะครับว่า สสของพรรคก้าวไกลจะ ไม่โหวตให้กับแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของรัฐบาลผสมพันธุ์ข้ามขั้วที่กำลังเกิดขึ้นอยู่เราไม่ต้องการที่จะมีส่วนร่วม ใน
การจัดตั้งรัฐบาลในลักษณะที่เกิดขึ้นอยู่ ในขณะนี้ ด้วย
ผลดังต่อไปนี้นะครับ ประการที่หนึ่ง เราเห็นว่าการจัดตั้งรัฐบาลที่เกิดขึ้นอยู่นี้
เป็นการจัดตั้งรัฐบาลที่ขัดต่อเจตนารมณ์ขัดต่อเจตจำนงของพี่น้องประชาชนที่ได้แสดงออก
ผ่านการเลือกตั้งเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ
ประการที่สอง การที่จะ ให้สสของพรรคก้าวไกลโหวต
ให้แคนดิเดตนายกรัฐมนตรี ของรัฐบาลที่กำลังจัดตั้งอยู่นี้
ไม่ใช่การปิดสวิตช์สว แต่นี่เป็นการเดินตามสว.
เดินตามความต้องการของสวในการที่จะบิดเบือน ผลการเลือกตั้ง
ซึ่งเป็นที่ชัดเจนว่าที่ผ่านมานะครับสวจำนวนมาก
และพรรคขั้วรัฐบาลเดิมต้องการปิดสวิตช์ก้าวไกล

ประการที่สามนะครับ เราเห็นว่าการจัดตั้งรัฐบาล แบบนี้ นะครับ
ก็คือการจัดตั้งรัฐบาลที่เกรงใจผู้มีอำนาจทุกฝ่าย
ยกเว้นเกรงใจประชาชน จะไม่สามารถผลักดันวาระที่ก้าวหน้า
และทำเพื่อผลประโยชน์ของประชาชนได้อย่างแท้จริง นะครับ
นี่ก็เป็นสามเหตุผลสั้นๆ
ที่สสของพรรคก้าวไกลได้มีมติในวันนี้ครับ
ก็ทางก้าวไกลเนี่ยบอกว่าสามเหตุผลนี้นะครับ
แล้วก็บอกว่าการไม่โหวตให้กับแคนดิเดตนายมนตรีของพักเพื่อไทยนั้นนะครับ
ไม่ได้พิจารณาบนพื้นฐานของคุณสมบัติของตัวแคนดิเดตนายกของเพื่อไทย
แต่เป็นการตัดสินใจบนจุดยืนทางการเมืองและคำสัญญาที่พรรคก้าวไกลให้ไว้กับประชาชนก็คือ
มีเราไม่มีลุงมีลุงไม่มีเรา
นี่นะฮะเท่ากับว่าตอนนี้เพื่อไทยเขาประกาศไปเนี่ยสองร้อยสามสิบแปดเสียง

อันนี้ไม่รวมที่พลังประชารัฐบอกว่าจะยกมือโหวตให้อีกสี่สิบนะ
แต่รัฐบาลของเขาของเพื่อไทยในขณะนี้ที่จับมืออย่างเป็นทางการเนี่ยสองร้อยสามสิบแปดเสียง
ค่ะซึ่งคุณภูมิธรรมเขาก็บอกนะคะว่านักข่าวถามนะคะว่าตกลงแล้วยังไง
พรรคสองลุงจะร่วมหรือไม่ร่วมอย่างไร
หรือแค่โหวตนายกรัฐมนตรีให้เฉยหรือจะยังไง
คุณภูมิธรรมบอกว่า เดี๋ยวจะรู้แน่นอนก่อนถึงวันโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีจะชัดว่าจะมีสองลุงหรือเปล่า
คือวันนี้ต้องรอฟังสัญญาณว่าจะโหวตวันไหน

แต่ถ้าดูตัวเลขณขณะนี้ถ้าไปลบสามร้อยเจ็ดสิบห้านะที่ต้องการนะครับในการโหวตนายกเนี่ย
เท่ากับเพื่อไทยต้องการอีกหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดเสียง จะเป็นสสหรือสวก็ได้ นี่นะฮะต้องดู ค่ะ อืม